เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดการไถเราจูงฝูงควายขึ้นบ้าน
พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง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
โอ้แค่เยื้องย่างก็เท่แล้วครับพี่ควายของผมแม่ยามเช้าๆแบบนี้แม่สวยงามเหมือนนางแบบจังเลย
เด็กๆเวลาตัดผมชอบร้องไห้แต่รายนี้นะหัวเราะอย่างเดียวใจดีสุปัตเตเลียนจริงๆ
แม่ทิศเป้เห็นแล้วต้องบอกว่าเด็กรายนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ส่วนรายนี้ผมว่าน่าจะเป็นช่างตัดผมคนแรกที่คล่องและแม่นเป็นอย่างมากที่สำคัญที่สุดครับ เป็นเด็กอายุน้อยที่สุดแน่นอน
ดูสิครับทั้งมั่นใจทั้งกล้าตัดสินใจอยากได้ทรงไหนผมก็จัดให้ละครับ
เปลี่ยนสีรถใหม่ไม่ยากอีกต่อไป อยากได้สีไหนสั่งหนูมา
สติกเกอร์หนูมีเยอะ รีดเรียบสวยงามไม่มีฟองอากาศ
ทุกยี่ห้อเนียบไหมครับพี่ๆทั้งตัวรถจนถึงล้อโลโก้ยี่ห้อรถก็สบายสบา

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
เปลี่ยนสีรถใหม่นะครับใครชอบชอบแบบไหน